มาดูเรื่องราวของมาริยากันบ้างนะคะ
สาวงามของเราค่ะตัวแทนหนึ่งเดียวของประเทศไทย
บอกเลยว่าเธอนั้นมีดราม่าตามมาด้วยนะ
บอกว่าหน้าไม่เหมือนคนไทยบ้างแหละ
ฝรั่งจ๋าเกินไป ฝรั่งจ๋าเกินไป
ทีนี้เธอก็เลยขอควงพร้อมผู้จัดการกองประกวดค่ะ

พร้อมกับอัปเดตความพร้อมที่จะไปสู้ศึกนางงามจักรวาลปลายปีนี้

ต้องลองคุยกับมารยาค่ะมารยาเป็นคนไทยมาก

ก็เป็นเรื่องของหน้าตาแต่จริงแล้วจิตใจของมารยา
หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างด้วยมารยาททุกอย่าง
คือคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์จริง

เพราะว่าทุกคนก็จะพูดแบบหน้าฝรั่งอะไม่ใช่คนไทยอะ
แต่ว่าคือคิดว่าเวลาก็พิสูจน์ความจริงค่ะ

แล้วทุกคนที่จะได้คุยได้พูดคุยได้รู้จักมาริยา

โอเคสองปีที่ผ่านมาเราทำผลงานได้ดี
เพราะว่าอาจจะเป็นไทยร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่า
จริงแล้วอย่างที่บอกค่ะว่าคนสวย
แต่ละคนเรามันไม่ได้จำกัดด้วยเชื้อช

เรามั่นใจในคนไทยของเราคนนี้ค่ะ
มาเรียนรู้การทำงานกับคนอื่น
มาเรียไปที่นู่นค่ะ
จะประสบความสำเร็จขนาดไหนบนเวทีระดับโลกค่ะ
ไปดูด้านเปียอลอนโซเวิร์ดแบทกันบ้างนะคะ

ที่บินมาร่วมงาน Meet and Greet ในไทยนะคะ
ก็ได้พูดถึงตัวแทนสาวไทยมาริยาพุน
เลิศลาภด้วยเช่นกันค่ะ I think she's gorgeous. She's very beautiful. Um, I think it's a big, big bonus that she can speak very good English, so she can be one hundred percent ready. But I think um, she she's she's gorgeous. She's a I think uh, Thailand has a is has a very good chance. นี่แหละเธอก็บอกว่าเออ
เธอดีมากคิดว่าไทยมีโอกาสดีมาก